ลูกสาวของแม่มิวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
ช่วงนี้พูดเก่งช่างเจรจาเหลือเกิน
ล่าสุดรับบทสายเปย์ท่านหนึ่งแล้วนะคะ
จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
เจมารินช่วงเนี้ยโอ้โห
โยนละมุนละไมใจดีฝุดฝุดไม่รู้ว่าเกียมจะเป็นพี่สาวที่แสนดีหรือเปล่า
มีห้องใครอีกคะ คนนะมิ คนตุญญาคนตุญญา คนตุญญา คนใหญ่ด้วย อ๋อเหรอคะ ห้องใหญ่
ห้องด้วยเหรอคะ แล้วห้องใครอีกคะ ห้องป๊าป๊า ห้องป๋า
แล้วมีห้องใครอีกคะ ห้องน้ำมิ้นห้องบาบา ห้องดูยาย
ใจดีฝุดๆแจกคอนโดคนละห้องไปเลยจ้ะหลานสาว
ว่าแต่เผื่อมาทางนี้สักห้องได้ไหมคะลูก